เรื่องโครงการหางบัตรที่เกิดขึ้นเป็นข่าวคงทราบนะ
ว่ามีปัญหานะ เรื่องของปริมาณไม่พอ
แล้วก็การดำเนินการที่โรงเรียน นั้นๆเนี่ย
อาจจะไม่ดูไม่เรียบร้อย
เช่นใช้ตักอาหารรวมกันไม่มีถาดหลุม
ที่เราเห็นแล้ว ก็ตรวจสอบขั้นต้นนะ
ในเรื่องของการดำเนินการเนี่ยโรงเรียนแห่งนั้นเนี่ย
ก็ ทำสัญญาเองโดยลงนามโดยผอ.โรงเรียนนั่นนะ
คุณผู้หญิงนะเป็นคนลงนามนะครับ
ผมก็ให้ตรวจสอบว่าการดำเนินการในการลงนามนั้น
มีใครไปบังคับไหมเพราะตัวเองลงนามนะครับ
นั่นเรื่องหนึ่งหรือเขาลงนามเอง
ในเรื่องที่สองก็คือมีมาตรการอะไรที่จะ
ผู้ที่ทำสัญญาเนี่ยจะมีโอกาสที่จะตรวจสอบไหม
ตามเงื่อนไขนะกำหนดเงื่อนไขไหมว่าคุณภาพอาหารดีหรือไม่ดีอย่างไร
พอหรือไม่พออย่างไรแล้วจะบอกเลิกสัญญาได้หรือไม่อย่างไร
ก็ให้ตรวจสอบดูในขณะนี้นะ
แต่โดยรวมนะครับทางกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการไปโดยรวมนะครับ
ไปถึงผู้อำนวยการโรงเรียนทุกแห่งทั้งของสพทด้วย
เป็นของท้องถิ่นประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของโรงเรียนทั้งหมด
หมายถึงว่าต้องทำสัญญาอะไรให้ถูกต้อง
และผมอยากเพิ่มเงื่อนไขในเรื่องของ
ถ้ามันเกิดคุณภาพไม่ดี
หรือว่าอาหารไม่พอจนถึงระดับหนึ่ง
จะต้องบอกเลิกสัญญาหรือว่าจะต้องปรับ
หรือจะต้อง ดำเนินการอย่างใด
น่าจะมีเงื่อนไขตรงนี้ด้วย
เรื่องที่สองจะต้องมีคณะกรรมการไปตรวจกันหลายๆระดับเช่นในอำเภอกับท้องถิ่นเนี่ยอยากให้ไปสุ่มตรวจเป็นระยะระยะที่เหมาะสม ทางโรงเรียนเองก็ทางผู้ประกอบการโรงเรียนเนี่ย
ต้องติดรายการอาหารไว้ให้ทราบทั่วกัน
แล้วก็อยากจะให้ผู้ปกครองเนี่ยได้มีส่วนไปดู
เพราะผู้ปกครองที่ที่บ้านอยู่ใกล้หรือไปส่งนักเรียนหรือไปดูแลนี่ก็ไปช่วยกัน
ก็เหมือนเป็นเช็คอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็อยากให้ให้มี
ส่วนว่าถ้ามี การ สอบสวนแล้วถ้ามีการทุจริตนะ
ก็จะดำเนินการตามกฎหมายทั้งแพ่งอาญา วินัยนะครับอย่างเต็มอย่างเต็มที่
เพื่อจะให้ ไม่ให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นอีก จะทำงาน ท่านครับถามถึง สถานการณ์น้ำป่าไหลหลากที่จังหวัดตากครับได้รับรายงาน
ตอนนี้เราอพยพ ประชาชนออกหมดแล้วนะครับออกมาหมดแล้ว
ตอนแรกก็ออกมาส่วนหนึ่งแล้วมีส่วนหนึ่งเขาไม่ยอมออกมา
เขาเฝ้าบ้านก็เอาออกมาหมดแล้วขณะนี้นะออกหมดเรียบร้อยแล้ว

เรามีที่พักพิงแต่เขาอยู่ขออยู่บ้านญาติครับ

น้ำฝนมันตกแล้วก็ร้อยเยอะร้อยกว่ามิล
แล้วก็น้ำป่าก็ไหลหลาก
เพราะนั้นอยู่ก็อันตรายและการส่งกำลังก็จะยาก
ออกสัญจรก็ยากออกหมดเลยเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานที่มีการฝึกอะค่ะจะมี
การต่อยอดสาธารณภัยในทุกรูปแบบ แล้วก็คิดว่าจะให้

คงทราบนะศูนย์ศูนย์การใหญ่ของสำหรับ
เกิดขึ้นเนี่ยนะท่านก็อยากให้มีการทำงานร่วมกันทั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่จิตอาสา
การทำที่ว่าเนี่ยจะต้องมีการซักซ้อมกันก่อนทั้งหมด เพื่อจะให้ให้เกิดการบูรณาการช่วยเหลือกันเต็มที่
ทางทางเจ้าหน้าที่เราเองเราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือ ทางจิตอาสาเองก็มีกำลังคน
แล้วก็มีกำลังคนที่มีความสามารถหลากหลายต่างกัน เพราะฉะนั้น แนวทางทางกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยกับสอย.
ก็จะได้ประชุมร่วมกันในการที่จะฝึกนะ การฝึกนั้นไม่จำเป็นต้องฝึกเป็นใหญ่ๆเสมอไป
เราอาจจะฝึกเป็นพื้นที่เล็กๆแล้วก็เป็นกรณีกรณีเช่น อาจจะเป็นเรื่องของ อุทกภัยน้ำป่าไหลหลากก็ได้
จากอัคคีภัยก็ได้ หรือจากแผ่นดินไหวก็ได้ ในพื้นที่บางพื้นที่ก็อาจจะมีด้านอ่าวไทยก็อาจจะมีการฝึกเรื่องสึนามิอีกก็ได้
เพราะว่าเดี๋ยวเขาไม่เคยฝึกเลยก็จะ ไม่ไม่ ไม่มีประสิทธิภาพนะ
เพราะฉะนั้นแนวทางก็คือจะฝึกในพื้นที่อื่นๆอาจจะเป็นการฝึกเฉพาะพื้นที่
แต่เจ้าหน้าที่ทุกส่วนจะต้องไปร่วมกัน จิตอาสาตรงนั้นก็ต้องต้องไปตรงนั้น
เมื่อวานนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ไปดู ทุกคนก็ได้เห็นภาพของการบูรณา
ต้องการให้เห็นภาพของการบูรณาการร่วมกัน
ที่เห็นมีภาษาอังกฤษด้วยอะไรเนี่ยเป็นหน่วยงาน ของของสากลที่เขามาร่วมด้วย
นะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ ให้คนที่ทำงานเรื่องนี้ได้เคยชิน จะมีมูลนิธิมาร่วมด้วย
เพราะฉะนั้นก็จะสรุปแล้วก็จะฝึกในพื้นที่อื่นทั่วไปอีก